น้องชายแท้ๆนะคะของอดีตนักเทควันโดทีมชาติไทย
ก็คือนายนำโชคเหมบัวแก้ว

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวไปบำบัดหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติดภาคสองพร้อมชุดสืบสวน
ตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีบุกเข้าจับกลุ่มตัวนายนำโชค เหมบัวแก้ว อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ
เข้าไปจับกลุ่มที่บ้านพักนะคะเป็นบ้านเลขที่สิบสองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากนายเอเป็นน้องชาย บอกว่านายนำโชคมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดค่ะ ครับ
โดยนายเอก็ได้เรียกนายนำโชคอยู่ประมาณ สิบห้า นาที ถึงจะยอมเปิดประตูออกมาในสภาพเหม่อลอย
ในมือยังถือถุงยารักษาโรคด้วยนะคะจากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจค้นภายในห้องพัก

ตำรวจบอกว่าในห้องนอนโอ้โหสภาพรกเหม็นเลยนะ
แล้วก็พบถุงยาไอซ์จำนวนมากอุปกรณ์เสพยาบ้า

ทนไม่ไหวจริงกับพฤติกรรมของพี่ชาย
เป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยด้วย
เคยได้รับรางวัลมามากมายนะคะทั้งชนะเลิศในการชิงแชมป์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อย
เป็นแชมป์เทคอนโดรุ่นเยาวชนของจังหวัดชนบุรีและเป็นแชมป์ในอีกหลายรายการ
ทีนี้พอหลังจากมีชื่อเสียงแล้วนายนำโชคก็ได้คบกับเพื่อน

แล้วก็หันไปเสพยาเสพติดจนสติหลอนและคิดว่ามีคนจะมาตามฆ่า
ทั้งนี้นายนำโชคนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้มีอาชีพอะไร
แต่ว่าจะขอเงินแม่ไปซื้อยาบ้ามาเสพอยู่เป็นประจำ
ถ้าขอไม่ได้ก็จะมีอาการทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
ซึ่งตัวเองเห็นแล้วแบบนี้ทนไม่ไหวจริงนะคะ
ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ปปศ.
ภาคสองนำกำลังให้เข้ามาจับกลุ่มพี่ชาย

นายธีรศักดิ์ภูลคล้ายผอสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ภาคสองนะคะบอกว่าหลังจากที่เข้าจับกลุ่มนายนำโชค
บรรดายาดและคนใกล้ชิดก็ต่างบอกขอบคุณ
เพราะว่าที่ผ่านมาต้องทนกับความเดือดร้อน
จากพฤติกรรมของนายนำโชคอยู่เหมือนกันค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะนำตัวนายนำโชค
ส่งโรงพยาบาลชนบุรีให้แพทย์เริ่มต้นขั้นตอนแรก

ว่านายนำโชคต้องนำไปบำบัดขั้นตอนไหน
เพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาต่อไปค่ะ